เรื่องราวน่าขนลุกผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กรุงเทพ
เธอฝันว่าเธอเห็นตะเคียนสี่พี่น้องสี่ตนในความฝัน

วันดีคืนดีเธอเดินทางไปเที่ยวเชียงใหม่เข้าไปที่วัดวัดหนึ่ง
ปรากฏว่าไปเจอเจ้าแม่ตะเคียนสี่ตนในวัดนี้

ผู้หญิงกลุ่มนี้นะสาวใหญ่กลุ่มนี้เดินทาง
ทั้งสี่เหมือนเขาไปโดนบันดาลใจให้มาเที่ยวที่วัดศรีนวรัฐแห่งนี้
มาก็ปรากฏว่าเห็นเหมือนในความฝันจริงเจ้าแม่สี่ตนนี้อยู่ที่วัดนี้จริง
เหมือนที่ฝันเห็นเลยขนลุกตกตะลึงเพราะมันเหมือนเป๊ะเลยครับอ่า
พอมาถึงก็อ้าวหลังจากแต่งนงแต่งหน้าเสร็จปุ๊บเจ้าแม่โดนบันดาลให้มาแล้ว
ขนลุกสู้เลยพี่บุ๊คปุ้ย เขาเห็นสามกับห้าที่ขนลุกสู้เพื่ออะไร ครับ ทำไมฮะ

อ๋อเหรอ ใช่เขาเดินทางไปเชียงใหม่
เขาก็เลยว่าสงสัยเจ้าแม่จะโดนบันดาลให้เขาได้โชคลาภในวันที่สิบเจ็ดนี้แหละมั้ง
หรือไม่ก็เชื่อตามอาจารย์ก๊อฟตาทิพย์

คือรถกระบะขนโลงเย็นแล้วก็พลิกคว่ำให้คุณ
ทำให้โรงเย็นตกอยู่ข้างทางเลย
ถามว่ามีศพอยู่ในโรงไหม

ถามว่ามีคนเจ็บคนตายจากเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุครั้งนี้ไหม

แต่ถามว่ามีคนไปดูเลขทะเบียนรถไหม

คือบ่อใบไม้บ่อใบไม้ห้าเก้าสองสุรินทร์นะฮะ
ของร้านทวีทรัพย์โลงทองตำบลไพรคลา
ไพขลานะฮะที่อำเภอชุมพลบุรี

เพื่อไปส่งที่งานศพในเขตเทศบาลท่าตูมฮะ

ตกลงไปข้างถนนลึกเกือบสิบเมตร
ทำให้โรงเย็นกระจัดกระจายแบบนี้เลยนะคุณนะ
ลงศพกระจัดกระจายข้าวของพังเสียหายรถพังเสียหาย
หลายคนไปดูที่เกิดเหตุตกใจ

ไม่มีศพในโลงและตกใจอีกอย่าง
มีคนเจ็บคนตายจากเหตุการณ์นี้ไหม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเที่ยง ยี่สิบห้า ของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์
สองสามีภรรยาเจ้าของร้านบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่งตรวจที่โรงพยาบาลท่าตูมแล้วนะฮะ

ทุกคนเห็นเหตุการณ์นี้มันแปลกไงคุณ
โรงศพกระเด็นกระดอนแบบนี้กระจัดกระจายแบบนี้

ทะเบียนรถ ห้าเก้าสอง ครับ
แล้วไปดูฝาโลงไหมดูสิจ๊ะ
นี่คุณฝาโลงเนี่ย

เสี่ยงโชควันที่สิบเจ็ดกุมภา ค่ะ
งวดนี้นะฮะก็เสี่ยงโชคช้าหน่อยนะคุณผู้ชม
บนพื้นอะไรอะ ห้าหนึ่ง บนพื้นเหรอฮะ ห้าหนึ่ง

เก็บให้หมดค่ะ
แล้วก็บอกวันนี้เดือนนี้เสี่ยงโชคสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะ

ค่ะคุณผู้ชม